มาดูเรื่องของการจราจรกันหน่อยนะคะ
เป็นประเด็นที่ชวนคุณผู้ชมคุยกันทั้งผ่านทางไลน์ของไทยรัฐ
เรื่องของห้าแยกลาดพร้าวแยกรัชโยธิน
ทางบกจรบอกว่าไม่ได้มีการปิดห้าแยกลาดพร้าวนะ

จริงแล้วเป็นการปิดแค่บางช่องทางการจราจรนะคะ
แล้วก็จะไปลงตรงหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
ส่วนแยกรัชโยธินเขาก็มีการทำอุโมงด้วย

จะได้เผื่อเวลาสำหรับการเดินทางในเช้าวันนี้ด้วย
พลตำรวจรีจิรสันแก้วแสงเอก
ผู้บังคับการตำรวจจราจรหรือบกจรยืนยันว่า
ไม่ได้ปิดการจราจรบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
เพื่อก่อสร้างส่วนเชื่อมต่อโครงสร้างทางยกระดับ
ไปยังบริเวณหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
แต่ในระหว่างการก่อสร้างจะปิดช่องทางการจราจร

ไม่ได้ปิดทั้งหมดปิดบางส่วนนะคะ
วันนี้เนี่ยจะมีการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

รวมถึงเส้นทางเลี่ยงเพื่อให้กระทบกับการเดินทาง

ว่าได้ข้อสรุปแล้วก็จะเริ่มทยอยปิดช่องทางการจราจร

นายพิรยุทธ์สิงห์พัฒนากุลผู้ว่าการการรถไฟฟ้า
ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
บอกว่าการก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ
เชื่อมต่อสถานีหมอชิดกับสถานีลาดพร้าว
จะแบ่งเป็นห้าโซนนะคะเพื่อเปิดทางให้
สามารถใช้บริการได้เหมือนเดิม
แต่ละโซนใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณหนึ่งปี
คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างจากจุดใกล้กับปากทางลาดพร้าว
ส่วนการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
เร็วกว่าแผนงานที่วางไว้ค่ะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยได้เริ่มก่อสร้าง
อุโมงทางลอดขนาดสี่ช่องจราจร
ความยาว หนึ่งพันแปดสิบห้า เมตร
ลึกเจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตร
กว้าง สิบหก เมตร แปดสิบ เซนติเมตร
ช่วงแรกจะเป็นแบบนี้ค่ะจะก่อสร้าง
ผนังอุโมงทางลอดบริเวณกลางแยกรัชโยธินก่อน
ระบบสาธารณูปโภคใต้ดิน
และก่อสร้างหลังคาอุโมงเพื่อที่จะคืนพื้นผิ
การจราจรบริเวณกลางสี่แยกรัชโยธินนะคะแล้วก็จะเร่งดำเนินการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด
ส่วนที่เหลือทั้งสองฝั่ง ซึ่งก็คือฝั่งศาลอาญารัชดา
และฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่คือจะให้แล้วเสร็จและเปิดใช้
ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้
ค่ะ การขุดเจาะอุโมงค์ข้ามแยกสะพานรัชโยธินเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
มีการวางแนวแบรีเออร์กั้นบริเวณแยกรัชโยธินเพื่อทำเป็นวงเวียน
เดินรถสามช่องทางเพื่อทำการขุดเจาะหลังคาอุโมงค์
ตรงกลางวงเวียนค่ะกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เขาเตรียมรับมือกับการจราจรในเช้าวันนี้ด้วยวิธีการเพิ่มตำรวจจราจร
เส้นรัชโยธินรัชดารวมถึงการใช้ระบบสัญญาณไฟ
ควบคุมการจราจรทั้งสี่ด้านเพราะคาดว่ารถติดแน่
รถติดแน่ๆเช้าวันนี้นะคะแล้วก็มีการจัดการจราจรใหม่แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชม ปากซอยรัชดาภิเษกสี่สิบหก
ถึงแยกรัชโยธินจะปิดช่องทางการจราจรฝั่งขาเข้า
ชิดบาทวิถีสองช่องทาง ทำให้ช่องจราจรฝั่งขาเข้าจะเหลือแค่สามนะคะ
เหลือสามช่องทางฝั่งขาออกก็มีสามช่องทางเหมือนกัน
ส่วนบริเวณกลางสี่แยกรัชโยธิน จัดให้เดินรถผ่านแยกรัชโยธินเป็นรูปแบบวงเวียนค่ะ
มีระบบสัญญาณไฟจราจรควบคุมสี่ด้าน จะทดลองรูปแบบนี้ สอง วันก่อนนะคะ
แล้วก็แนะนำประชาชนว่าให้หลีกเลี่ยงไปใช้ถนนวิภาวดีรังสิต
ไปใช้ถนนลาดพร้าวแทนเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดค่ะ
ก็เผื่อเวลาหน่อยสำหรับใครที่จำเป็นต้องผ่าน จุดนี้นะคะ ค่ะ
เพราะว่าลาดพร้าวกับวิภาวดีเองก็รถหนาแน่นอยู่เหมือนกัน ด้วย